งั้นต่อด้วยคุณวิโรธแล้วกันคุณผู้ชมค่ะ
คุณวิโรธเนี่ยก็โพสต์ร้อนแรงใน เฟซบุ๊ก นะคะไปดูกันหน่อยนะคะ
คือ ย้ำจุดยืนว่าพรรคก้าวไกลจะไม่มีทางร่วมรัฐบาลกับรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐ
เพราะว่าเท่ากับช่วยสามปสืบทอดอำนาจ แล้วมันจะย้อนสู่เครือข่ายอุปถัมภ์กินรวบสัมปทานค่ะ
คุณวิโรธบอกแบบนั้นนะคะคือเป็นการโพสต์เพื่อตอบข้อความของคนที่มาออกความเห็น
บอกถ้าไม่แตะทหารยอมถอยไปร่วมกับรวมไทยสร้างชาติหรือพลังประชารัฐ
ก็ตั้งรัฐบาลได้แล้วอันเนี้ยข้างบนที่เป็นสีเหลืองเนี่ยนะคะแล้วก็จะมีแบบประมาณว่า
ทำเท่เรื่องเยอะเองก็เลยตั้งไม่ได้สักทีก็เลยเป็นที่มาของโพสต์นี้นะคะของคุณวิโรจน์นะ
คุณวิโรธตอบกลับบอกเราเสียสัจจะยอมให้พรรครวมไทยสร้างชาติหรือพรรคพลังประชารัฐ
มาร่วมรัฐบาลไม่ได้จริงๆครับถ้าเรารวมกับรวมไทยสร้างชาติหรือพลังประชารัฐ
มาร่วมรัฐบาลเท่ากับสามปอได้สืบอำนาจต่อทันที ระบบราชการถูกครอบงำเหมือนเดิม
สิทธิเสรีภาพของประชาชนถูกลิดรอนเหมือนเดิม ทุนผูกขาดเครือข่ายอุปถัมภ์กินรวบสัมปทาน
เอารัฐเอาเปรียบประชาชนเหมือนเดิม กองทัพทำตัวเป็นรัฐซ้อนรัฐถลุงงบประมาณเหมือนเดิม
ส่วนคนที่บอกว่าใช้คำว่าดัดจริตไปปราบทุจริตดีนักหลับตาข้างเดียวไม่เป็น
สมแล้วที่เขาไม่ยอมร่วมด้วยและถูกไล่ออกมา
คุณวิโรธก็โพสต์ตอบค่ะบอกว่าถ้าสาเหตุที่ต้องหาข้ออ้างมาไล่ก้าวไกล
คือต้องการโกงต้องการผูกขาดฮุบสัมปทานเรายิ่งออกไม่ได้ครับ
เพราะถ้าออกเมื่อไหร่ก็เท่ากับเปิดช่องโกงให้คนเหล่านั้นเข้ามากรอบโกย
เอารัดเอาเปรียบประชาชนทันที เนี่ยค่ะก็เป็นการตอบความคิดเห็นที่มีคนเข้าไปคอมเมนต์น่ะนะคะ อืม
ต่อจากป๊าเสรี ขั้นคุณวิโรจน์นิดเดียว ค่ะ